เมนูแรกที่เราจะไปกินกันนั้นเป็นอะไรดีครับสองสาว
นั่นก็คือเมนูหนังควายเค็ม
มาอีกแล้วหนังควายจี
ใช่เราเคยเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องบอกจริงว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันฮอตฮิตเหลือเกินสำหรับเมนูนี้
เป็นเมนูเด็ดของชาวอีสานเลยต้องยกให้
หนังควายเส้นตากแห้ง
หรือหนังควายเค็มนี่แหละก็เป็นรูปแบบการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสานที่สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะคะ
ครอบครัวคุณประนอมชนะเคนอายุหกสิบแปดปี
ชาวบ้านน้อยชนลประธานตะบนเวิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ก็ทำอาชีพนี้ถือว่าเป็นตำรับ
หนึ่งเดียวในจังหวัดนครพนมเลยนะ
เขายึดอาชีพทำหนังควายเข็มมาขายสร้างรายได้มานานเกือบสี่สิบปีแล้ว
วิธีการทำก็ต้องใช้หนังควายเนี่ยนะคะมาทำแล้วก็ต้องใช้หนังควายร้อยเปอร์เซ็นต์
แปรรูปทำเป็นเส้นตีให้เป็นแผ่นแบบนี้
จากนั้นก็เอาไปหมักเกลือผสมรำเพื่อลดกลิ่นเหม็น
แล้วก็นำไปตากแห้งหรือว่าอบไฟ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็คือวิธีการถนอมอาหาร
สามารถที่จะเก็บไว้รับประทานได้เป็นปี
โดยไม่เน่าเสียไม่มีสารเจือป่นเลยนะคะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้โอ้โหขายดิบขายดี
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
เรียกว่าคุณผู้ชมที่ชอบเนี่ยนะ
เขาก็สั่งซื้อกันมาจนผลิตแทบจะไม่ทันเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงไปฟังเจ้าของหนังควายเค็มเขาพูดถึงเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะ ทำ
บ่มีเวลาวันหยุดเลยแหละ บ่พอขายเลยครับ ดีที่สุดมากๆเลยของผมนี่ ขายดี ส่วนใหญ่ฤดูกาลไหนที่ขายดีครับ ฤดูนี่แหละครับจากออกพรรษามาเนี่ยดีตลอดเลย ครับ ครับดีที่สุดเลยจนว่า เทศกาลสงกรานต์ก็ขายดี ครับปีใหม่สงกรานต์อยู่นี่นี่ส่วนหลายมันสิมันดีไปเรื่อยๆ ฤดู หนาวปีใหม่
เป็นไงล่ะขายดิบขายดีทุกเทศกาล
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนอีสานเท่านั้นที่นิยมนะ
ตอนนี้ขยายตลาดกว้างไปต่างประเทศด้วยโอ้โห
รายได้ไม่ธรรมดาคุณค่ะหลักล้านบาทเลยนะ

ส่วนวิธีรับประทานเราก็เล่าให้ฟังกันหน่อยนะ
ส่วนใหญ่ก็คือเอาไปเผาในกองไฟให้ไหม้พอประมาณนะคะ
จากนั้นก็ทุบ ทุบทุบทุบทุบทุบ
เอาคราบไหม้เอาที่มันเป็นแบบขม่าวดำนี้ออกนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำความสะอาดคือ
ขูดออกแล้วก็ไปกินกับข้าวเหนียว
หรือจะเคี้ยวเล่นเพลินกรุบกับหนุบหนับก็ได้
เพราะว่าก็จะมีความเหนียวมากมายทีเดียว

หน้าหนาวแบบนี้นี่ดู
เป็นสีดำแบบนี้แหละพอไปเผาไฟแล้วนะครับ

คุณชนะถ้าคุณทานฟันปลอมกระเด็น

นึกว่าไม่มีไม่มีฟันจริงเหลือเลย

มันก็ทำให้เราแบบได้เคี้ยวไปใช้พลังงานไป
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็ผลิตลดลงแหละ
เพราะว่าลดการชำแหละลงด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่เขาทำอยู่แบบนี้ค่ะ

ใครอยากจะลองรับประทานอาหารเมนูหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ